เรื่องที่ต้องพูดถึงกันก็คือทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ทีมในรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม
ในช่วงต้นปีก็คือมกราคมก็งวดเข้ามาเต็มทีแล้วนะ
ครับเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับเราจะเป็นเจ้าภาพแล้วก็ไม่ได้หวังเพียงแค่เล่นในรอบแรกเท่านั้น
จะต้องติดหนึ่งในสามเป็นอย่างน้อยนะครับก็ต้องมาลุ้นกัน
แต่ถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นเข้ารอบรองไปได้ด้วยเนี่ยนะครับไอ้ ตรงนี้เราจะมีโอกาสเป็นโควต้าทีมที่สี่ อะเดี๋ยว ต้องมาลุ้นกันอืมอะ นั่นคือเรื่องของอนาคตว่ากันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ต้องทำผลงานให้ได้ดีที่สุดเอาไว้ก่อนด้วยความเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ ครับ
ข่าวล่าสุดนะครับอากิรานิชิโนเนี่ยก็เตรียมที่จะเผยถึงรายชื่อผู้เล่นที่จะเรียกเข้ามา
เพื่อที่จะมาคัดตัวแล้วนะครับซึ่งก็มีหลายรายชื่อที่น่าสนใจ
ในระหว่างวันที่ แปด ถึง ยี่สิบหก มกราคมนี้ ช่วงนี้อากิระนิชิโนะเฮดโค้ชทีมชาติไทยก็
ก็คาดการณ์แล้วครับว่าผู้เล่นที่อากิระนิชิโนจะเรียกเข้ามาเสริมในรายการนี้เนี่ย
อย่างแรกเลยนะคือต้องเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับก็คือกองหลังนี่แหละคุณวรปัตรครับ
ครับก็จะมีการเสริมนะครับโดยเฉพาะ ฝั่งริมเส้นซ้ายขวาในซีเกมเนี่ย
เราอาจจะมีปัญหาในการเติมเกมพอสมควรเหมือนกันคือเติมขึ้นไปแล้วเนี่ย
อาจจะ มีประสิทธิภาพในการเปิดจากด้านข้างที่กดดันได้ค่อนข้างจะน้อยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับก็เล็งเอาไว้แบ็คซ้ายเนี่ยนะครับที่เข้าข่ายมีสองคนนะครับ

ในช่วงที่ถูกเรียกเก็บตัวเดือนตุลาคมก่อนซีเกมนี่แหละ
แต่สุดท้ายเนี่ยบอกเจ็บในนามทีมชาติแต่มีชื่ออุ่นเครื่องกับสโมสรกัน
ท่าเรือก็มีดราม่าพอสมควรแต่สุดท้ายนะครับเหนือสิ่งอื่นใด
ไม่ว่าสาเหตุตรงนั้นจะเกิดจากอะไรก็ตามอยากให้คุยกัน
ผมเชื่อว่ามีเควินติดทีมไปดีแน่นอนครับ
ส่วนอีกคนนะครับก็คือทางมีโชคมหาสารนุกูลนะครับ
กองหลังจากสุพรรณบุรีเอฟซีครับ
คนนี้เนี่ยเล่นได้ทั้งเซ็นเตอร์และแบ็คขวา
ก็เป็นพวกแนวรับสารพัดประโยชน์แล้วครับ
แข้งรายนี้มีชื่อลุยซีเกมในช่วงแรกนะ
ก่อนที่จะถูกตัดตัวออกไปและหากจะ พิจารณาเรื่องของฟอร์มแล้ว
ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะกลับมาติดทีมเหมือนกันนะครับ
ยืนเซ็นเตอร์กับทางสริงคารพรมสุภะนะครับ
รวมถึงอิรฟานดอเลาะกองกลางที่ปั้นเกมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเช่นกันครับ
คนนี้น่าสนใจคุณวรปัตรครับหลายคนในโลกโซเชียลเขาพูดถึงนะครับ
แล้วพอได้เห็นภาพนึกออกเลยครับคนนี้ครับ
สันเสริญลิ้มวัฒนานะครับกองกลางตัวปั้นเกมที่โดดเด่นมากนะครับ
ปัจจุบันต้องยอมรับว่าหายไปเลยนะ
แล้วก็ถือว่าโชว์ฟอร์มดีได้ในระดับหนึ่ง

อาจจะกลับมาติดทีมชาติอีกสักครั้งหนึ่งก็เป็นได้เหมือนกัน
เช่นเดียวกันนะครับอีกหนึ่งคนนะครับที่เราได้ตัวมา
กองกลางจากฟูแลมที่ได้รับการยืนยันว่า
สโมสรจะปล่อยตัวมาเล่นให้กับทีมชาติแน่นอน
ก็น่าจะช่วยในการยกระดับทีมได้พอสมควรเลยครับ
กองหน้าคุณวรปัตรคือจากซีเกมที่ผ่านมา
เราอาจจะเห็นว่ามันก็เริ่มจะลงตัวอยู่บ้างนะครับ
เพราะว่ามีทั้งสุพนัทเหมือนตา
สุประโชคสารชาติสองคนนี้ฟอร์มดีมาก

โอเคล่ะอาจจะต้องมีบางจุดที่ต้องปรับ
แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในฟอร์มที่มีสิ่งที่พอจะไว้ใจได้อยู่

อย่างน้อยก็มียิงประตูได้บ้างในซีเกมนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ที่จะต้องเรียกผู้เล่นที่มีความสามารถในแนวลุกมาเสริมทีม

สกุลชัยแสงโทโพผู้ยิงประตู
แล้วก็ยังมีกรวิทยาสาคนนี้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บในช่วงซีเกมอีกหนึ่งคน
ก็กรวิทย์อยู่กับทางเมืองทอง
ถ้าเอ่ยชื่อมาอ๋อคุ้นกันดี
บางคนบอกกรวิทย์หายไปไหนเจ็บนะครับในช่วงซีเกม
ใช่ครับพอได้มาเสริมเนี่ยก็จะมีตัวเลือกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็จะมีการประกาศรายชื่อนะครับในชุดนี้ช่วงต้นสัปดาห์หน้าเลยครับ
แล้วก็จะเข้าแคมป์กันในวันที่ยี่สิบหกธันวาคมหลังคริสต์มัสหนึ่งวัน
รายการนี้ก็เน้นย้ำนะครับว่าส่งรายชื่อผู้เล่นได้ยี่สิบสามคน
แล้วก็บังคับด้วยว่าในยี่สิบสามคนเนี่ยต้องเป็นประตูสามคน

ในช่วงเดือนมกราคมน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเยอะพอสมควรนะคุณวรปัตรนะ
ใช่ครับก็เล็งเอาไว้นะครับว่าถ้ามีเวลาซ้อมต่อเนื่อง

ส่วนเรื่องของการปล่อยตัวนักเตะทีมชาติมามีประเด็นเกี่ยวกับสโมสรบุรีรัมย์นะครับ ถามเอา ไว้ก่อนอะก็ แนวรุก

ดังนั้นเนี่ยมันมีโปรแกรมคาบเกี่ยวกันเพราะว่าทางบุรีรำ
รองแชมป์ลีกของเวียดนามซึ่งมันจะคาบเกี่ยวว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะเล่นวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
กรณีนี้คุณเดวินบอกแล้วนะครับว่าปล่อยมาเล่นทีมชาติแน่นอน
ไม่มีการเรียกไปกลับนะครับโดยหากทีมไทยเนี่ยตกรอบแรกไม่มีปัญหาเรื่องนี้
ก็ไปเล่นสโมสรต่อแต่ถ้าเกิดว่าผ่านเข้ารอบ
ยินดีเลยครับเต็มที่ให้นักเตะไปเล่นในทีมชาติเลยครับ
ว่าประโยชน์ของชาติต้องมาก่อนสโมสร
จากการสัมภาษณ์ของคุณเนวินชิดชอบนะครับ ครับ